ตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราก็ขับรถไล่ล่าขบวนการค้ายาเสพติดแก๊งในขาวสำโรงนะครับ
หลังจากได้ใช้ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มไปได้ก่อนหน้านี้เป็นนกต่อล่อซื้อ
ก่อนนำตัวทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลเพื่อสืบสวนไปถึงขบวนการซึ่งเป็นหัวหน้าต่อไปนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงาน

คนร้ายที่อยู่ในรถซึ่งเป็นเป้าหมาย
คือนายขันทองหรือขาวสำโรงเอี๊ยบเจริญ
อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เพิ่งพ้นโทษจากคดียาเสพติด
ออกมาได้ประมาณสองเดือนก็หวนกลับมาทำอาชีพเดิม
และนายศักดิ์นรินหรือมอสสุจริตวงศานนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ที่ทำหน้าที่ขับรถเก๋งพาหลบหนี
ภายในซอยหมู่บ้านอ่าวช้างไล่ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาว
ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
หลังจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตรวจค้นในรถเก๋ง
พบยาบ้า สามสิบ เมตร บรรจุในถุงพลาสติกใส
วางอยู่ซอกคันเกียร์และอีกห้าสิบเมตรในถุงเท้าของนายขาวสำโรง
บ้านอยู่หัวสำโรงอำเภอแปลงยาว
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้ขยายผลจับกลุ่มต่อไป
การจับกลุ่มคนร้ายที่ถือเป็นเอเย่นค้ายาบ้าคนสำคัญในพื้นที่ครั้งนี้

จับกลุ่มนายรังสิตหรือนัทช้างไล่มินาคา
พร้อมของกลางยาบ้า สิบเก้า เมตร
ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหัวสำโรง
และรับสารภาพซื้อยาบ้ามาจากนายขาวสำโรงอีกทอด
จากนั้นตำรวจจึงขยายผลให้ในนัดช้างไล่
เป็นนกต่อล่อซื้อยาบ้าเพิ่มอีก สามสิบ เมตร

แต่เมื่อถึงบริเวณถนนเรียบคลองชลประธาน
หลังวัดอ่าวช้างไล่สถานที่ส่งของตามนัดหมาย
นายขาวสำโรงกลับไว้ตัวทัน

จึงให้ในมอสรีบขับรถเก๋งออกไปด้วยความเร็ว
เพื่อหลบหนีมุ่งหน้าออกถนนใหญ่สาย

เจ้าหน้าที่จึงขับรถไล่ล่าอย่างกระชั้นชิด
เมื่อสบโอกาสจึงขับรถแซงก่อนปาดซ้ายขวา

แต่คนร้ายพยายามเร่งความเร็วเพื่อหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ขับไล่ล่าอย่างไม่ลดละ
กระทั่งสามแยกก่อนถึงถนนสายสามสาม

รถคนร้ายไม่สามารถเคลื่อนตัวได้
จากนั้นจึงทำการจับกลุ่มคนร้ายทั้งสอง

ติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
แต่สำหรับนายนัทช้างไล่ได้รับการพิจารณาลดโทษตามกฎหมาย
เนื่องจากให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการล่อซื้อยาบ้าครั้งนี้จนสำเร็จ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน